ท่านผู้ชมครับเรื่องของฟืนไฟเรื่องของเตาแก๊สต้องเตือนกันนะฮะ
ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับเป็นบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้นที่สมุทรปราการนะครับ
เดี๋ยวทุกผู้ชมจะได้ดูสภาพของบ้านแล้วก็คนที่อยู่ในบ้านนะครับ
เป็นแม่ลูกคู่หนึ่งนะฮะคุณแม่อายุสามสิบเอ็ด
ลูกเนี่ยเป็นเด็กชายเป็นลูกชายอายุแค่สองเดือนเท่านั้น
นี่ฮะ แก๊สเนี่ยวาวเนี่ยเปิดทิ้งไว้โดยไม่รู้ตัว
แล้วแม่ก็ไปจุดทูบไหว้พระที่หิ้งพระที่อยู่ใกล้ใกล้ห้องครัว เท่านั้นแหละครับ
มันบึ้มออกมาฮะขนาดนี้ครับแรงระเบิดจากข้างในออกมาข้างนอกแบบนี้เลย
ข้าวของเครื่องใช้ต่างต่างนะครับกระจัดกระจายหมดนะฮะที่สำคัญก็คือ
ผู้ที่บาดเจ็บสองคนเนี่ยโอ้โหเจ็บหนักนะครับบ้านหลังนี้นะครับ
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีบาดแผลถูกไฟลวกตามลำตัวไปประมาณ
เปอร์เซ็นต์ของร่างกาย นะชาวบ้านแถวนั้นก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล โอ้เยอะ
ลูกชายอายุแค่สองเดือนเท่านั้นนะครับ ส่วนแม่เนี่ยชื่อนางสาว พิสุทธิมนพิมพ์สิม
อายุสามสิบเอ็ดปีนะฮะ บ้านหลังนี้นะครับอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับในซอยประชาอุทิศเก้าสิบนะฮะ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

พอมีประกายไฟจากการจุดทูบไหว้พระมันก็เลยเกิดการระเบิดขึ้น
มารองับเหตุเนี่ยพบว่าวาวแก๊สเนี่ยยังเปิดอยู่
ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณแม่ก็ยังให้การได้อยู่
ก็ยังบอกว่าไม่แน่ใจว่าเปิดแก๊สไว้หรือเปล่า

แต่ก่อนเกิดเหตุเขาได้จุดทูปไหว้พระ

เขาจุดทูปไว้พระแล้วเขาลงมาด้านล่างก่อน

ตุ้มจากนั้นคือก็ชุดละมุนเลย

ต่อมาใส่กับหัวแก๊สที่แบบใช้ในครัวสองหัว

ก็เพิ่งจะปิดตอนที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปปิด

อีกคนหนึ่งนะคะที่นักข่าวของเราคุณเขมิการ

ก็คือคนงานที่กำลังต่อเติมบ้านอยู่หลังข้าง
คุณสดัยเล่าบอกว่าเหตุการณ์คือได้ยินเสียงระเบิด
แล้วก็เห็นเปลวไฟมาจากบ้านที่เกิดเหตุ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
เขาตัดสินใจคว้าสายยางเปิดน้ำ
แล้วก็ฉีดเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะดับไฟนะคะ
พอจะเข้าไปช่วยก็พบว่าประตูบ้านเนี่ยล็อกไว้นะ
ตัดสินใจรีบวิ่งไปบอกรอปภของหมู่บ้าน

อีกคนหนึ่งที่เราคุยด้วยก็คือคุณป้าบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งหลังบ้านของคุณป้าเนี่ยชนกับบ้านหลังจุดเกิดเหตุ
คุณป้าค่ะพาเราไปชี้ให้ดูว่ามีสะเก็ดปูนสะเก็ดกระเบื้อง
กระเด็นถึงมามาถึงบ้านของคุณป้าเลยนะคะ
หลังจากนั้นลูกชายค่ะลูกชายของป้าก็ให้ช่างมาดู
เพราะดีมากป้าบอกว่าดูตัวโครงสร้างของบ้านนะ
ไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะคะ
อีกคนนึงค่ะบ้านก็อยู่ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุ
ชื่อว่าคุณเอกชัยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขานอนอยู่ในบ้าน
จู่ก็ได้ยินเสียงดังมากแล้วแรงสั่นสะเทือนก็สะเทือนเยอะด้วยนะคะ
ทีแรกคิดว่าเป็นอุบัติเหตุรถใหญ่ชนกันหรือเปล่า
แต่พอมาดูอีกทีไม่ใช่เพราะได้ยินเสียงตะโกนมาจากหลังบ้าน
ก็เลยรีบไปดูพบว่ามีคนเจ็บนะคะ
แต่ตอนนั้นบอกตรงคุณเอกชัยบอกว่าไม่กล้าเข้าไปทันทีนะคะ
เพราะเห็นว่ายังมีควันลอยออกมากลัวว่าเดี๋ยวไฟมันจะไหม้อีกรอบหนึ่ง
ส่วนผู้ดูแลหมู่บ้านค่ะบอกว่าตอนนี้ได้มีการแจ้งให้ลูกบ้านเนี่ย
ก็คือเบื้องต้นให้ช่างมาติดผ้าใบสีฟ้ากันไว้แล้ว
แล้วก็จัดรอปภมาดูแลทรัพย์สินเป็นระยะระหว่างที่เจ้าของบ้านไม่อยู่
แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะรอคุยกับตำรวจแล้วก็เจ้าของบ้าน
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายอะไรก็ว่ากันไปนะคะ